หล่อนมากเพราะว่าเขาได้ยินเสียงหมาหอนหมาเห่าทั้งคืน
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดแล้วก็เจอกับแบบนี้ค่ะ
ค่อยดูกันไปนะคุณผู้ชม

หมาที่บ้านเห่าไม่หยุดเลยในช่วงกลางดึก
เขาก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูว่าเอ๊ะหมาเห่าอะไรคือตั้งติดไว้รอบบ้านเลยนะ
ซูมเข้าไป ซูมเข้าไป
คล้ายกับอะไรคุณชนะคุณเห็นไหม
คุณเห็นไหม มันเหมือนกับมีคนยืนอยู่
เฮ้ยเขาบอกว่ามันคล้ายกับผีเด็ก
แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นผู้ชายสวมชุดขาวอะ
ยืนจ้องเขมงมาเลยแล้วไม่หลบสายตาด้วยนะ
เพราะว่าเขาบอกว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้จริง
ใช่ อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
เนี่ยไม่รู้ว่าเธอแคร์หรือเธอแค้นแหละมองขนาดนี้
คือเขาบอกว่าคิดในใจภาวนา
ขอให้ไม่ใช่อย่างที่คิดแล้วกันนะ
ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้ค่ะบอกดูดีเฮ้ยคล้ายกับผีผู้หญิงมากกว่า
ผีผู้หญิงยืนกลางร่มอยู่นะหรือว่าเขามาร้องขอความเป็นธรรม
หรือไม่ก็มาขอส่วนบุญไหม เขาก็เลยแนะนำคอมเมนต์กันไปว่า เฮ้ย
อยากให้เจ้าของบ้านเนี่ยไปทำบุญให้วิญญาณหน่อยดีไหม
ความเห็นก็บอกว่าอยากให้เจ้าของบ้านถ่ายรูปบ้านตอนกลางวันมาให้ดูด้วย
จะได้พิสูจน์กันว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นลางเงาแบบนี้

คือคือคุณนึกออกไหมเวลากลางค่ำกลางคืนเราจะมองเห็นอะไรที่แบบ
เป็นวัตถุและตาเราจะจินตนาการไปว่ามันไม่ใช่วัตถุเสมอ
มันอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ตั้งขึ้นมาไว้แบบนี้
อาจจะเป็นเสาไหมหรือมุมหรืออะไรอย่างนี้
ลองถ่ายภาพตอนกลางวันดูซิว่าจุดนี้มันคืออะไรกันแน่
ชาวเน็ตเขาจะได้ช่วยกันวิเคราะห์นะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะสบายใจก็เอาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล
อันนี้ก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร เออ ดีครับ
เป็นภาพที่แบบทำให้เราใจคอไม่ค่อยดี